เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่มูแก้ว
จากจังหวัดแม่ห้องศรนะครับจะต้องร่วมกันตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตไปใช้หนี้ใช้สินที่มี
แล้วทุนส่วนนี้นะฮะจะไปเป็นทุนการศึกษาของน้องหวานด้วยนะครับ

ต้องเอาใจช่วยกันนะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ข้อเท่านั้นนะครับพวกเราเอาใจช่วย
เอาล่ะขอเชิญน้องหวานมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ของหวานสบายนะลูกนะ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องนี้หวานจะต้องเลือกก่อน
แต่เรื่องที่เหลือเนี่ยหวานต้องเลือกไว้ให้ดีนะ
ว่าเรื่องนี้แม่มูแก้วเราตอบได้
เรื่องนี้น่าจะเป็นพ่อแน่ที่ตอบได้
ถ้าหนูวางเรื่องดีแล้ววางถูกคนที่เขาสามารถตอบได้อะลูก

จะได้เงินทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะลูกนะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่ง อำเภอขุนยวม
เรื่องที่สองครอบครัวของเรา
เรื่องที่สามข้าวโพด
เรื่องที่สี่โรงเรียนขุนยวมวิทยา
เรื่องที่ห้าฟุตบอล
ขอเลือกโรงเรียนขุนยอวิทยาค่ะ
ตอบเรื่องโรงเรียนขุนยวมวิทยาครับ
หวานตอนนี้หนูเรียนชั้นอะไรลูก

แล้วตอนนี้มสี่เนี่ยคุณครูประจำชั้นชื่ออะไร
ครูยอดทรัพย์กับครูสวรักษ์ค่ะ

บางครั้งก็โทรหรือไม่ก็เขียนใบลาค่ะ
เอาล่ะลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หมายเลขโทรศัพท์สามตัวสุดท้ายของครูยอดทรัพย์คือหมายเลขใด

สามแปดศูนย์หก ตัวเลือกที่สี่
เบอร์ของครูน่าจะลงท้ายด้วยหมายเลขหกไม่ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็มีหมายเลขแปดอยู่ด้วยค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมายเลขแปดศูนย์หกค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องหวานเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สามแปดศูนย์หกครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
หวานยังไม่หมดหน้าที่หวานจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณน้าขึ้นมาตอบลูก

ทำไมเลือกเรื่องอำเภอขุนยวมลูก
พี่ว่าน้าน่าจะรู้เรื่องดีที่สุดค่ะ

เนอร์พอทูมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หลานสาวเลือกเรื่องอำเภอขุนยวมให้กับน้า
บ้านเราอยู่ตำบลอะไรครับ

มีหมู่บ้านเยอะที่สุด

หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปด

ตำบลใดมีจำนวนหมู่บ้านมากกว่า

ตำบลขุยนด่านสุข

ผมจะยังไม่เฉลยนะว่าจะถูกหรือจะผิด
แต่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกแม่หมูแก้วนะครับ
แล้วน้าจะเลือกเรื่องไหนให้แม่มูแก้วขึ้นมาตอบ

ทำไมถึงเลือกเรื่องข้าวโพดให้กับแม่หมูแก้ว
แก้ปลูกข้าวโพด

ขอเชิญแม่มูแก้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุ้นเคยกับพืชชนิดนี้ขนาดไหนครับ

แล้วเคยขายเป็นเข่งไหม?

แต่เราก็ต้องใส่เข่งไปใช่ไหมคะแม่
เขาใส่เขาไปโม่เป็นกระสอบค่ะ

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ข้าวโพดเข่งนี้ มีน้ำหนักกี่กิโลกรัม
น้ำหนักนี้นะฮะรวมเข่งด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง หกสิบห้ากิโลกรัม
ตัวเลือกที่สองเจ็ดสิบกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สามเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่แปดสิบกิโลกรัม

นี่นี่ค่อยยกนะ

รสชาติและกระสอบละสี่ห้ากิโลค่ะ
ขอที่ยกหน้าจะเป็นเจ็ดสิบห้าค่ะ

ตัวเลือกที่สามเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมครับ
เราเอาใจช่วยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้า
ว่าถูกหมดไหมสามข้อ
แม่ต้องเลือกว่าจะให้พ่อขึ้นมาตอบเรื่องอะไร

เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องครอบครัวของเรา

ครับ

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้พ่อครับ

ขอเชิญคุณพ่อแม่แฮะ
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อ่านหนังสือออกกี่คนครับ

หนังสือได้กี่คนในบ้านเรา
ได้สองคนรุ่นนั่นน่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลายมือใดต่อไปนี้คือ
ลายมือของแม่หมู่แก้ว
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
แบบหัวมาโฟงๆตัวที่สองมันเลือกใกล้ขี้ฝึก
ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าคุณผู้ชมมาเอาใจช่วย
ครอบครัวของแม่หมูแก้วจากแม่ห้องศรนะครับว่า
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ลายมือใดต่อไปนี้คือลายมือของแม่หมู่แก้ว

ถูก